เจ้าตัวนี้มันมาซุกซ่อนอยู่ที่นี่มาเพื่ออะไร
นี่ถูกจับมัดเป็นที่เรียบร้อย

เปิดปากมันก่อนถามมันก่อน

ต้องปิดปากมัดแขนมัดขาแบบนี้

ดูค่ะนอนสงบเสงี่ยมนิ่งเจียมอกเจียมตัวแบบนี้เจียมเนื้อเจียมตัวกันแบบนี้
เพราะถูกพี่กู้ภัยเขาจับมันไว้ได้
เพราะมันมาบุกบุกซ่อนตัวอยู่ใต้กระบะคันนี้ค่ะ
มาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งพี่กู้ภัยเขาบอกตอนแรกนะ
เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันมาหลบอยู่ใต้ท้องรถกระบะ

ทะเบียนขอไข่คอควายสามสามสามศูนย์อุดรธานีคันนี้
แต่พี่เขาบอกอะไม่ยากไม่ยากแบบนี้

ทีนี้ไปถามผู้ที่พักอาศัยในอาคารพาณิชย
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี้บ้าง

คุณสมพรโพธิทักษ์ค่ะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนี่นะน้องสาวเนี่ยแวะมาหาค่ะ
แล้วเธอก็อะลงมาลงมาเปิดประตู
แต่พอมองไปที่หน้าบ้าน

มันซ่อนอยู่ใต้ท้องรถกระบะ

คือตัวมันใหญ่แล้วจังหวะนั้นมองเห็น

เธอก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาจับหน่อย

เพราะไม่รู้ไงว่ามันมาทำไม
แล้วมันจะมาทำร้ายอันทำอันตรายคนหรือเปล่า

เอ๊มาแบบนี้

เธอก็เลยจดเลขทะเบียนรถกระบะที่เราให้คุณผู้ชมดูไปตั้งแต่ช่วงแรก

แล้วไม่ใช่แค่ นั้นไม่ใช่แค่นั้นนะคุณชนะคุณ ใบตองอุดรธานียังไง ครับ
บ้านเลขที่ ที่รถคันที่จอดอยู่
เธอก็เตรียมนำไปคิดวิเคราะห์เหมือนกัน

บางทีมันมามันก็ไม่ได้ให้โชคให้ลาบตามที่เราเชื่อ
มันก็แค่มาอิงแอบอาศัยในช่วงที่น้ำท่วม

สุดท้ายจับน้องเรียบร้อยแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ค่ะนี่แหละมันก็ต้องอยู่ในที่ของมัน